อีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องที่โลกโซเชียลเขาชื่นชม
เมื่อวานมีการจัดงานวันเด็กที่สวนสาธารณะที่กระบี่
แล้วรถมอเตอร์ไซคันหนึ่งพ่อแม่ลูกมา

ตอนที่เขากำลังลงเนินเบรกไม่อยู่
แล้วเดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมดูอพปรที่อยู่ตรงนั้น
อำนวยการจราจรอยู่ไปกระโดดขวางไปช่วยค่ะ

เกิดขึ้นบนถนนมุ่งหน้าไปสวนสาธารณะทารา
เขตเทศบาลเมืองกระบี่นี่จังหวะนี้
เนี่ยเขาโพสต์คลิปนี้แล้วบอกว่าให้เจ็บด้วยกันตรงนี้
ดีกว่าปล่อยให้เขาไปเจ็บหนักข้างหน้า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

ขี่ลงมาจากเนินแล้วมันเบรกไม่อยู่ไง
อพปรก็ช่วยค่ะไปขวางเลย
เพราะถ้าเกิดว่าปล่อยไปเนี่ยจะไปชนร้านค้าฝั่งตรงข้าม

ใช่ เหตุการณ์ นี้ ทำให้มี คน เจ็บ สาม คนนะคะ Yeah, but the normal view.

เจ้าของเฟซบุ๊กเนี่ยเขาก็โพสต์คลิปเหตุการณ์คลิปนี้ค่ะ
แล้วคนก็ไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะเลยนะคะ
คือก็ชื่นชมในความใจกล้าของอพร.
แต่ว่าบางคนเขาก็เป็นห่วงแล้วก็เตือนไง
ว่าคราวหลังเนี่ย อปพรอย่าทำอะไรเสี่ยงๆแบบนี้นะ กด ปกติกดเลยกดเลย
ซึ่งอปพรคนนี้ก็คือนายธนวัฒน์ตราเต็งนะคะ
เป็นหัวหน้าอพรเทศบาลเมืองกระบี่

คือเขาก็มีการแจ้งให้อาสากู้ภัย